ดูของคุณยายวัยร้อยกว่าปีนี้ก่อน
อายุร้อยสามปีแล้วนะคะคุณยายท่านนี้นะคะ
อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีชื่อว่าคุณยายชิม
คุณยายเปิดเผยเคล็ดลับอายุยืน
บอกว่าชอบรับประทานปลาและรับประทานผัก
ไม่ชอบกินหมูนะคุณยายบอกนะคะ
คุณยายชื่อว่าคุณยายชิม
เนินลบอายุหนึ่งร้อยสามปี
ยังเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านได้เลยนะคะ

แต่ว่าก็ยังสามารถเดินได้ด้วยตัวเองนะคะ
คุณยายเกิดตั้งแต่ปีพศ๒๕๕๙
ปัจจุบันสุขภาพแข็งแรงดี
แต่มีโรคความดันโลหิตสูง
เป็นโรคประจำตัวเพียงอย่างเดียว
ความดันโลหิตสูงนี่เป็นโรคที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ
ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรแต่อย่างใดนะคะ

แต่อ่านหนังสือที่เป็นตัวเล็กมองไม่ค่อยเห็นแล้ว
คุณยายชิมมีลูกทั้งหมดเก้าคนนะคะ

ส่วนใหญ่ลูกทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
กลับมาเยี่ยมช่วงวันหยุดยาว
ปัจจุบันคุณยายอาศัยอยู่ในบ้านตำบลปากน้ำ
อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะคะ
อยู่กับลูกสาวคนโตขออภัยค่ะ
สาวคนเล็กก็คือนางทองสร้อยอายุหกสิบห้าปีนะคะ
คุณยายบอกว่าอาหารการกินก็กินทั่วไปนั่นแหละ
แต่ส่วนมากจะเน้นที่ผักกับสมุนไพรอย่างขิงอย่างขา
ไม่กินหมูเลยค่ะกินถ้าเป็นโปรตีนเป็นสัตว์ก็จะกินปลาตัวเล็ก
แต่ที่ขาดไม่ได้คุณยายบอกกินทุกวันเลยคือถั่วต้ม

คุณยายอารมณ์ดีนะคะแล้วก็ยังจำเรื่องราวในอดีตได้
แต่ว่าต้องใช้เวลาพูดคุยกันนานหน่อย
ยังลองให้คุณยายผู้สื่อข่าวลองให้คุณยายเล่าเรื่องเกี่ยวกับยุคสงครามโลกให้ฟัง
ยายก็พยายามนึกนะพยายามจะเล่า
แต่สุดท้ายก็บอกว่ามันเป็นเรื่องในอดีตนะ
ถ้าอยากรู้จริงขอเวลาสักสองวัน
ขอนึกดูก่อนว่าจะจำได้ไหมแล้วจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะ
คุณยายแข็งแรงจริงนะครับ